คุณผู้ชมครับเมื่อวานมีเหตุประทึกตอนหกโมงเย็น
ผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีเลยเธอสวมชุดนอนสีชมพูไปนั่งอยู่ที่บริเวณนอก
ไปนั่งอยู่หมินหน่อยจะกระโดดแหล่ไม่กระโดดแหล่อยู่แล้ว
แล้วมีพนักงานในร้านซึ่งอยู่ในห้างเนี่ยนะฮะเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ไปดูเลยครับ
อุ้ยสวยด้วยหน้าตาดีด้วยอะ พี่อ้อม พี่อ้อม หลับตาแล้วมันจะกระโดดแล้วอะ อย่านะอย่าอย่าอย่าเลยอย่า คือจับแขนจับยังไว้ก็ได้ล็อกคอไว้เนาะ เมนอยู่มือสอดเข้าไปได้ได้นั่นกอดแอวได้นั่นน่ะ
เหมือนเขามองเห็นเราสนใจเขาแล้วอะ นั่นนั่นนั่นนั่นดึงมันลงดึงมัน โอ้ยอย่าอย่าอย่านะอย่านะ ย่างลง นี่ฮะนี่

จากฟังเสียงดูเป็นพนักงานอยู่ร้านอาหาร

เนี่ยแล้วก็ลุ้นระทึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คนที่ถ่ายคลิปคนอยู่ในร้าน

ผู้หญิงคนนี้ตามเสียงที่เราได้ฟังได้ยินเข้าไปเนี่ย

สวมชุดนอนสีชมพูไปนั่งอยู่นะฮะ

รบพอเขายืนอยู่หลายคนแต่ไม่มีคน

เธอนั่งร้องไห้ร้องห่มห้อยขาลงมา

รบพอผู้หญิงอยู่ข้างในมีผู้ชาย

จะเข้าใกล้กว่านี้กลัวเธอตัดสินใจกระโดดลงไป

ตกอกตกใจหวาดเสียวเป็นอย่างมาก
ต่อมามีการแจ้งไปยังตำรวจสนบางรักษ์
นะฮะตัดสินใจเข้าไป

ดึงตัวเธอไว้นี่ฮะดึงที่แขนแล้วก็ลากขึ้นไป

รู้แค่ว่าเธอเครียดกับปัญหาเรื่องส่วนตัว

ล่าสุดติดต่อญาติให้มารับกลับตัวเธอไป
ดูแลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ค่อนข้างจะน่ากลัวนะฮะหกโมงเย็นเมื่อ